คุณผู้ชมนะคะเปลี่ยนบรรยากาศไปดูคอนเสิร์ตชิลนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ได้ดูหนังกางแปลงด้วยนะคะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะศิลปินคู่หูดูโอคู่ซีโอ๊ตซานี่นะคะ
เขาก็มาสร้างความสุขกันด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะงานนี้เขาเปิดหนังกางแปลงให้ดูก่อนค่ะ
ที่จะเริ่มระเบิดความมันสู้สายฝนไปเลยค่ะ
แม้สายฝนจะตกมาโปรยปลายนะคะแต่แฟนก็ลุกขึ้นมาเต้นตามโอ๊ตปราโมทแล้วก็สาวแซ่บซานิค่ะ
ทั้งโยกทั้งแดนที่สำคัญคู่นี้เขาปล่อยมุกฮากันแบบว่าโบ๊ะบะมากนะคะ
จะเป็นยังไงนะคะไปชมบรรยากาศบางส่วนบางตอนกันค่ะ
พายุจะเข้า หัว สุดท้ายคือมันไม่ได้ โอ้โอ้โอ้แค่บอกว่าได้อยู่ได้อยู่ก็มันก็
นะคะสักพักฝนก็หายไปเพราะว่าสู้โอ๊ตกับซานิไม่ได้นะคะพอร้องเพลงเสร็จปุ๊บนะคะ

ก็อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อวานนี้พีเจเพิ่งโพสต์นะคะบอกว่าความจำบางส่วนหายไป
เพราะว่าเป็นการรักษาผ่านแบบกระแสไฟฟ้านะคะ
เฝ้าเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้โพสต์

จิตใจไม่มั่นคงก็อาการตัวเองก็จะกำเริบด้วยค่ะ
ซึ่งโอ๊ตเองนะคะก็ได้ไปเยี่ยมน้องทีเจแล้วนะคะ
เชื่อว่ายังไงน้องต้องหายแล้วก็กลับมารับเชิญในคอนเสิร์ต
ตันไฟตันพี่โอ๊ตปราโมทต้องเจอกับคุณป๊อปปองกูลแน่นอนนะคะ
นี่เป็นผลงานเก่าของคุณทีเจนะคะ
ส่วนพีเจนะคะโพสต์เรื่องค่ารักษาหกแสนนะคะ

แล้วก็คิดว่าตนต้องออกมาโพสต์ขอโทษอีกครั้งนึงนะคะ
เชื่อนะคะว่าอาจจะมาจากสภาพจิตใจของน้อง
ที่อาจจะยังไม่นิ่งนะคะสวิงไปสวิงมา
แล้วก็เป็นการโพสต์พูดตัดเพาะกับทีมงาน
ไม่ได้ว่าแบบว่าทีมแพทย์พยาบาลแต่อย่างใด

เพราะว่าเราไปเยี่ยมเราก็เห็นคุณหมอพยาบาลทำเต็มที่
เหมือนวันที่เกิดเหตุการณ์ตอนอยู่กับผม
ทุกอย่างแฮปปี้มากเป็นปกติเลย
แต่พอหลุดจากเราไปมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เอาจริงนะพี่แจ๊คผมก็ไม่ได้เป็นสุดยอดพี่ชาย

เรารู้ไว้พี่แจ๊คว่าว่าวันที่มันแย่
มันทรมาน มันทรมาน

ผมก็พยายามเตือนน้องว่าอย่าให้คนอื่น

ฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน